เป็นคลิปจับพฤติกรรมของรถหรูคันหนึ่ง

แต่ว่าที่จอดรถตรงนั้นเนี่ยเป็นเส้นขาวแดงนะคะ

เขาถึงกับตั้งประเด็นว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ

ริมถนนเส้นขาวแดงมีกรวยอยู่
สังเกตเลยว่ามีคนลงมาจากรถหรูคันนี้นะคะ
แล้วก็หยิบกรวยออกออกจากที่เขาห้ามจอด

กำลังถอยรถเข้าจอดริมทางเท้า
ที่นี่แหละค่ะเป็นเส้นขาวแดง
ผู้หญิงคนหนึ่งได้ขยับกลวยจราจรออก
บริเวณสี่แยกร้านเจ๊กเปี๊ยะถนนเดชานุชิต
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ

รับแจ้งข่าวงานจราจรเมืองหัวหิน
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา

แม้มีกรวยตั้งอยู่ยังยกออกได้

จำนวนมากที่ไม่เคารพกฎจราจรค่ะ

สอบถามไปยังพันตำรวจโทพิษณุลานอก
สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรหัวหิน
ได้เปิดเผยว่าบริเวณสี่แยกร้านเจ๊กเปียก
ถนนเดชานุชิตที่เป็นเส้นขาวแดงเนี่ย
ตรงนี้เป็นจุดห้ามจอดอยู่แล้วนะคะ

มีผู้ไม่ปฏิบัติตามจราจร

ถ้าประชาชนพบเห็นรถยนต์ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร

สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันที
โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไปในที่เกิดเหตุ
เพื่อล็อกล้อแล้วก็ออกใบสั่งต่อไปนั่นเองค่ะ